เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวพม่าอายุห้าสิบสองปีแล้ว
คนนี้ติดเหล้าชอบดื่มเหล้า
ก็ชวนเพื่อนชาวพม่านี่แหละมาดื่มเหล้าด้วยกัน
ดื่มไปดื่มมาก็เมาพอเมาก็ทะเลาะกับเพื่อน
แต่เพื่อนเห็นท่าไม่ดีทะเลาะกันหนักเพื่อนหนีกลับบ้านไป
แต่ผู้ชายคนนี้อารมณ์ยังค้างอยู่เมาด้วยโมโหด้วย
ฆ่าลูกลูกนอนหลับอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เด็กผู้ชายอายุหกขวบเอามีดปาดคอลูกเลยอะ
คือโมโหเพื่อนติดค้าง โมโหเพื่อนอารมณ์ค้างแล้วเมา
ปาดคอลูกชายตัวเองลูกชายแท้นะ
ทีนี้ตื่นเช้ามาส่างเมาตกใจ
อุ้มลูกจะพาลูกไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้ว ลูกเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงเรียนราชวิทยา
เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ตำรวจสพแม่สอดไปตรวจสอบนะคะ
นายหม่องปุ๊ไม่ทราบนามสกุลอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวพม่า
ชาวบ้านเนี่ยคุมตัวเอาไว้อยู่ข้างถนนสายแม่สอดค้างพิบาล
ใกล้กันมีศพเด็กชายเนซานอายุหกขวบ
เป็นลูกชายของนายหม่องปุ๊นี่แหละค่ะ
ที่คอเนี่ยนะโอ้โหแผลลึกหลอดลมแทบขาดอะ
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสิบนิ้วนะคะ

จากการสอบสวนนายหม่องปุ๊ ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าลูกจริง
ช่วงตีสี่ที่ผ่านมากำลังจะพาลูกไปหาหมอ
แต่ชาวบ้านมาเห็นก่อนไงคืออุ้มลูกออกมา
แต่ว่าโอ้โหเลือดเต็มไปหมดเลยอะชาวบ้านก็เลยวิ่งออกมา
ห่างจากจุดที่เจอตัวในหม่องปุ๊เนี่ยห้าร้อยเมตรนะคะเลือดหยดเป็นทางเลย
หยดเป็นทางอยู่บนบ้านรอบบ้านคาดว่าจุดเกิดเหตุก็คือข้างมุ้ง
ค่ะเพราะว่าข้างมุ้งเนี่ยโอ้โห กองเลือดจำนวนมากอยู่ตรงนั้นนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานายหมองปุ๊ชวนเพื่อนชาวพม่ามาดื่มเหล้าที่บ้าน
เด็กชายเนซานลูกชายวัยหกขวบก็นอนหลับอยู่ในบ้าน
แต่พอดื่มเหล้ากันเนี่ยนายหมองปุ๊กก็เมาเพื่อนก็เมา
เมาแล้วทะเลาะกันเพื่อนเลยหนีกลับบ้าน
แต่นายหม่องปุ๊ยังอารมณ์ค้างไงยังโมโหอยู่เมาด้วย
เอามีดที่วางอยู่ข้าง เชื่อดคอลูกชายตัวเองที่กำลังนอนหลับอยู่
ถึงจะอุ้มลูกออกมาจากบ้านพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลอะครับ
โรงพยาบาลก็อยู่ห่างไปนู่นสองกิโล
ชาวพม่าที่รู้จักกับนายหม่องปุ๊บอกว่าก่อนหน้า
นี้นายหมองปุ๊อยู่กับลูกชายแล้วก็ภรรยาที่เป็นชาวพม่าด้วยกันนะคะ
แต่กับภรรยาเลิกกันไปปีนึงแล้วเพราะนายหมองปุ๊กคนนี้ดื่มเหล้าตลอดค่ะ
ด้านแม่ยายของนายหม่องปุ๊คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสัญยี่อายุหกสิบสองบอกว่าปกติ ลูกเขย
ก็รักลูกชายมากนะ ไปไหนก็จะพาไปด้วยตลอดไม่เคยห่างตัว
แต่ระยะหลังติดการพนันติดยาเสพติดดื่มเหล้าทุกวัน
ลูกสาวทนไม่ไหวหนีไปทำงานที่กรุงเทพแต่ก็ยังส่งเงินมาให้
สาเหตุที่ฆ่าลูกก็น่าจะเมานี่แหละ แล้วก็อาจจะถูกเพื่อน
ทวงถามหนี้ที่เป็นหนี้การพนันที่ติดค้างกันเอาไว้ด้วย
ก็เลยอาจจะเครียดภรรยาก็ยังไม่ส่งเงินมาเครียดด้วยเมาด้วย
ทะเลาะกับเพื่อนด้วย ก็คว้ามีดมาปาดคอลูกแท้
อายุแค่หกขวบหลับอยู่อะจนเสียชีวิตอะค่ะลูกไม่รู้อิโนอิเน่อะไรอะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวในหม่องปุ๊ไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพักนะคะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่งศพเด็กชายเนซันชนสูตร
ที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็ให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป